ดูผมในทีวีอะถ้าหมอปลาไปตรงไหนได้น้ำตาไหลน้ำมูกออกหาว
แสดงว่ากำลังสัมผัสกับดวงวิญญาณของคนที่เสียชีวิต
บอกยังไงหมอปลาบอกยังไง สัมผัสได้หนึ่งจุด ก็ไม่แปลกนะ หมอปลาก็เหมือนหมอดูทั่วไปนั่นแหละ
ผมพูดอย่างนี้เลย ครับ ลองขยายให้ผมอะ ก็เหมือนหมอดูทั่วไป หมอดูที่ไหนมาก็สัมผัส
ดวงวิญญาณอย่างนั้นสัมผัสอย่างนี้ฝันอย่างนั้นฝันอย่างนี้นิมิต
อย่างนั้นนิมิตอย่างนี้ ไม่เห็นมีใครทำอะไรได้ ใช่ไหม
ทำให้เราเห็นดิ ทำให้อภินิหารให้ดูหน่อย
หมอปลาสัมผัสได้ มีลมกันโชคแรงอะไรอย่างนั้นอย่างนี้

ไม่ใช่เทวดามาจากไหนก็เดินดินเหมือนเรานี่แหละ
เจ้าหน้าที่บางคนก็ติดต่อเรามานะก็พอสัมผัสอะไรได้แต่บางอย่างก็บอกแล้วผมไม่ได้ชี้แนะเจ้าหน้าที่ของผมก็แค่เรื่องเกี่ยวกับวิญญาณเราไม่เกี่ยวกับหลักฐานใช่ไหมเราถึงไม่สามารถที่จะชี้แนะหรือชี้ช่องทางอะไรให้ได้
เพราะมันคนละโซนกันเพราะอีกอย่างเราไม่ได้ไปกดดันเจ้าหน้าที่ทำงานอยู่แล้วเพียงแต่เราพูดว่ามันพลาดเพราะข้างบน

เพราะพวกนี้มันเป็นสายดำสายหลอกลวงคนอะ
สามารถเอาดวงวิญญาณใคร

หรือวิญญาณผีแต่หงแต่หา

สิ่งที่มาทำก็คือกุศโลบายในการหลอกเอาเงินคนที่มีความทุกข์ครับ

ยืนยันว่าการเสียชีวิตของน้องชมพู่น่าจะเป็นจากการพลาดหรือ เราอาจจะเกิดจากพลาดหรืออุบัติเหตุบางอย่าง
นะนี่คือมุมมองผมนะอันนี้ไม่ได้คิดตามผมนะ
แค่มุมมองผม ทีนี้มัน ถึงขั้น เสียชีวิตไง ก็ต้องมีการ ปกปิด

เป็นการทำร้ายร่างกายหรือการถูกไฟช็อตครับ
เจอวันที่สิบสี่จริงไหมแต่น้องหายตั้งแต่สิบเอ็ด
ถ้าน้องตายคือไฟช็อตมันต้องตามวันที่สิบ
สี่คืนเนี่ย
ศพต้องเน่าฮะ เพราะว่าตอนที่ไปเจอศพอะ
ก็น้องเพิ่งตายอะเพิ่งตายถ้าเราตามหลักก็น่า
จะเป็น เอ่อเช้ามืดวันนั้นอะ ในความคิดต้องเป็นตอนตายตอน
เช้ามืดอะเพราะไอ้เตอประมาณทุ่มหรือสองทุ่มอะเขาลอง
ก็ต้องตายเวลานั้นอะ แล้วตอนตอนที่หมอปลาไปครับ
อะไรมาดลใจเราทำให้เราต้องเดินวนเวียนอยู่แถวๆ
บ้านหลังนั้นน่ะ คือผมพยายามนะว่า เพราะมันเป็นบ้าน
น้อง เราก็คิดว่าเราอาจจะสัมผัสกับวิญญาณน้องได้
มั่งใช่ไหมเราพยายามเดินตั้งแต่บ้านลุงพลบ้านพ่อ
ตาแม่ยายลุงพลแล้วก็เบิร์นข้างบ้านน้องรอบบ้านน้อง
เราพยายามพยายามเพื่อจะสัมผัส กับจิตน้องวิญญาณน้อง
ได้อย่างที่เห็นนะครับ ก็คือไปแล้วมันสัมผัสได้ยากมัน
สัมผัสได้ยากไหม อันนี้ขนาดผมยังไม่ได้พูดอะไร แค่
กระซิบกับพี่ติ มีคนขนลุกแล้วอะก็คิดดูดิ แล้วมี
คนว่าอะไรเดี๋ยวนักข่าวก็ถามแล้วกัน อ่าพอเราไป
พูดแบบนั้นไปอะชาวบ้านเขาเอาแล้วเขาไม่เชื่อ
แน่นอนเขาบอกว่าหมอปลาเก่งจริงหรือเปล่าศักดิ์สิทธิ์จริง
ต้องเสกฝนได้อะไรพวกเนี้ย ก็นี่ไง ผมยังไม่ได้อะไร
เลยแค่กระซิบข้างหูพี่ติ นะ ก็มีบางคน ก็อ้างว่า
เฮ้ยหมอปลามึงก็ไม่แตกต่างกับหมอดูร่างทรงถ้ามึง
เก่งจริงมึงต้องเสกลมเสกฝน ผมว่าผมเก่งว่ะ แค่
ผมกระซิบข้างหูพี่ติ มีคนเดือดร้อนอะ คุณว่าเก่ง
ไหมอะ กระซิบอะไรพอจะบอกเขาได้ไหม อันนี้ผม
มันเป็นความลับระหว่างผมกับพี่ติ เข้าใจไหมฮะผมแค่
ยังไม่ได้พูดเลยหรือผมยังไม่ได้กระซิบอาจจะหอมหู
พี่ติหอมแก้มพี่ติก็ได้เพราะคิดถึงกันไม่เจอกันหลาย
หรือเปล่าล่ะ ถ้าไม่ศักดิ์สิทธิ์ คุณจะร้อนลนทำไมอะ
แค่ผมเอาปากใกล้ๆหูกับปั๊บแต่แล้วผมสัก
สิทธิ์นะครับคุณบอกว่าผมไม่ศักดิ์สิทธิ์ผมเถียงตายพวก
คุณ ร้อนรนกันอะ ขนาดยังไม่ได้พูดนะคุณร้อนรนเพื่ออะไร
แสดงว่าหมอปลากำลังจะบอกว่าแค่เรากระซิบข้างหูก็มีคนร้อนตัวแล้ว
เนี่ยก็ผมไม่ได้อะไรผมไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
วันนั้นผมก็ไปบอกแล้วว่าผมไม่ได้มาหาพยานหลักฐานอะไร นะ
คือพี่ภาคภูมิแกโทรศัพท์หาผม ว่าหมอลองไปดูด้วยมัน
มันเกิดมันเกิดจากอะไรทำไมมันถึงหาอะไรไม่ได้
ผมบอกพี่ภาคภูมิผมไม่ใช่กองพิสูจน์หลักฐานนะ
แกบอกก็ไปเผื่อสัมผัสอะไรได้บ้าง เขาก็บอกแล้ว
เราก็ก่อนที่เราจะไปเราบอกว่าผมไม่ได้มาหาหลักฐานอะไร
แค่มาดูว่าเฮ้ย ที่เขาเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เอาวิญญาณน้องไปเจ้าป่าเจ้าเขาวิญญาณน้องไป
หรือมีคนทำศัยศาสตร์ เอาน้องไปเล่นไสยศาสตร์
เราไปแค่นี้ เราแค่กระซิบข้างหูนิดเดียว
แล้วบทสรุปคือมันเป็นยังไง เจอวิญญาณน้องชมพู่ไหม
หรือว่าวิญญาณน้องชมพู่ถูกอ่าเจ้าป่าเจ้าเขาเอาไป
ก็ผมบอกไปแล้วว่าไอ้เจ้าป่าเจ้าเขาน่ะ
ตัวเองยังไม่รอดเลยอะ เพราะถ้ามันเก่งจริงก็บอกแล้ว
เจ้าป่าเจ้าเขามันเป็นเรื่องมโนของไอ้พวกหมอดูร่างทรงมโนขึ้นมา
เพราะไอ้เจ้าป่าเจ้าเขาตัวเองยังไม่รอดเลย เชื่อไหม
ไฟไหม้ป่า ถ้าเจ้าป่าเอาตัวรอดมันก็ต้องพ่นน้ำดับไฟป่าดิ
เห็นไหมกับทุกปีอะ แล้วเจ้าป่าขอโทษปีงตายไปกี่กี่คนกี่ศพกันเนี่ย
ก็ไฟไหม้ไม่เห็นดับได้เลยอะ แล้วเขาจะเอามีปัญญาเอาเราได้ยังไง
ผมบอกนี่มันเป็นเรื่องที่มโนสมมุติกันขึ้นมาใช่ไหม
พอสมมุติขึ้นมาปั๊บมันก็เป็นอย่างที่เราเห็นอะ เข้าใจไหม
โทษเจ้าป่าก็บอกแล้วอะเจ้าป่ายังเอาตัวเองไม่รอด
ตอนที่ไฟไหม้กูอยู่ร่วมกันพระเจ้าป่าไปมุดอยู่ถ้ำไหนอะ
แล้วก็มาโทษเจ้าป่าเจ้าเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ไง
และตอนที่ไปครับหมอปลาสรุปแล้วคือเราสามารถ จับ สัมผัสพวกดวงวิญญาณแถวๆนั้นได้ไหม
เขาสามารถมาบอกอะไรเราได้ไหม เขายังไม่ได้มาบอกอะไรผมเลย
ผมก็บอกว่าเขายังไม่ได้มาบอกอะไรผมเลย แต่บางคนมาร้อนลนน่ะ
ร้อนตัวผมก็ไม่ได้กล่าวหาใครผมไม่ได้เอ่ยชื่อใครเลยนะ
วันนั้นผมผมก็ไปเจอลุงพลไปเจอแม่น้องชมพู่แล้วก็เจอญาติพี่น้องเขา
ก็แต่ละคนก็ไม่เห็นพูดอะไร เพราะเขายังไม่รู้ว่า
ผมพูดอะไรไง พอจะบอกระยะเวลาได้ไหมว่าจะจับคนร้ายได้เมื่อไหร่หมอปลาพอจะมีไหม อันนี้ผมบอกแล้ว
ผมไม่ ผมไม่ใช่เป็นผู้พิเศษผมไม่
กำลังใจน้องเจ้าหน้าที่ แต่ละชุดที่มีหน้าที่ว่าก็ภาวนาให้เขาเหล่านี้
จะทำให้ให้ผมตีท่องทางผมไม่ได้จบทางนี้มานะครับ
ผมเก่งแต่ไล่ผีอะครับ แล้วก็อาจจะเก่งแต่ว่าไอ้
คนที่มีอะไรนะวัวสันหลังหวะ พวกเนี้ยมันอาจจะ ขนลุกขนลุก
แสดงว่าหมอปลาเหมือนก็จะรู้แล้วแหละคนที่ร้อนตัวน่าจะเป็นคน
ผมไม่ได้ว่าคนที่ร้อนตัวแต่ผมพูดถึงว่าเฮ้ยแค่ผมทำให้ทำไมต้องมาร้อนตัวอะไรกับผมมากมายก่ายกองเนี่ย
ผมก็ไม่ผมก็ไม่ได้ไปกล่าวหาคนในครอบครัวเขาเลย
หลังจากที่เราไปครับ หมอปลาพอจะชี้ช่องตำรวจไหมว่าอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ครับ
ผมว่าตอนนี้นะในใจผมเจ้าหน้าที่ต้องรู้แล้ว ในใจผมแต่ผมพูดไม่ได้
ต้องรู้อะไรเป็นบางอย่างแล้ว ต้องรู้อะไรบางอย่างแล้วครับ นะ
จะไปชี้ช่องอะไรให้เขาไหมที่เท่าที่เราไปรู้มา ไม่ชี้ช่องอะ
ผมว่าเจ้าหน้าที่เก่งเก่ง ตำรวจไทยเก่งแต่คือพลาดพลาดทีแรกอะ
ที่ตำรวจคือตำรวจพื้นที่ไหมล่ะที่ว่าไม่เก็บหลักฐานวัตถุพยานเลยอะ
มันพลาดทีแรกอะครับ เลยมันทำให้คดีเนี้ยมันซับซ้อน
เนี่ยมันมันมันเป็นแบบนี้ แล้วคนที่ร้อนตัวที่หมอปลาไปวันนั้นน่ะ
คนร้อนตัวผมไม่รู้ว่าใครร้อนมั่งนะพอพอพอผมกลับมาถึงเพชรมาร้อนกับหลายคนไง
ผมไม่รู้ว่าใครร้อนบ้าง นะ อยากจะฝากบอกอะไรถึงเขาบ้างครับ อยากจะฝาก
ว่าผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยนะ
แค่ผมเข้าไปเล็กน้อยอะไรอะ อะไรอะไรต้องมาร้อน
ผมยังไม่ได้กล่าวหาใครเลยนะ ฮะ สงสัยอะไรหรือเปล่า
ผมไม่ได้แต่ผมไม่ได้สงสัยใครนะผมบอกว่าผมไม่ได้สงสัยอะไรใคร
ผมแค่กระซิบนักข่าวเฉยๆ ผมอาจจะบอกเขาได้ว่าพี่พี่ติ
ผมหิวน้ำนะทำไมคุณไม่คิดมุมนั้นน่ะ
แล้วผมก็ไปกระซิบกับนักข่าวอีกช่องหนึ่ง ก็คือไอซ์เหมือนกัน
ก็ไม่เป็นประเด็นอะ ร้อนตัวเอง ผมไม่รู้ว่าร้อนร้อนหรือเปล่า
นอนตอนนี้นอนหลับเปิดแอร์หรือเปิดพัดลมผมก็ไม่รู้นะ
ก็ยังไม่ได้พูดอะไรแค่เข้าไปเฉยแค่เอาปากกระซิบ
และที่ร่างทรงหมอดูมาเยอะทำไมคุณไม่ร้อนตัวมั้งอะ
แล้วหลังจากนี้หมอปลาครับ จะเดินทางไปที่บ้านน้องชมพู่อีกครั้งไหมหลังจาก
หลังจากที่เราไปมาครั้งแรกแล้วเนี่ย ถ้ามีโอกาสอยากไป
ที่ผมบอกนักข่าวเมื่อกี้ถ้าผมได้อะไรบางอย่าง
เจออะไรบางอย่าง ผมไป

ไป หรือหรือสิ่งบางอย่างที่ผม ได้บอกกับ ผู้ใหญ่บางคนไว้
นะ เราอาจจะขึ้นไป แต่ตอนนี้ก็คือไม่มีอะไร
อย่าไปอย่าไปร้อนตัวกันเลยเพราะเขาก็ยังไม่ได้จับใครเลย
ไปร้อนรนอะไรร้อนรนส่งเดี๋ยวก็โดน เพ่งเล็งอะ
หวังหวัง